อ้วนเรื่องผอมกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะบางทีอ้วนที่ตัวเราแต่ไปหนักอยู่บนหัวคนอื่นก็มีนะคะ
อย่างสาวชิปปี้ค่ะเธอไปออกรายการรายการหนึ่งก็มีภาพภาพนี้ออกมาคนก็ไปคอมมงคอมเมนต์บอกอุ๊ยตาย
ทำไมเธอเปลี่ยนไปอย่างกับคุณแม่ลูกอ่อนโอ้โหคอมเมนต์แบบแรงอยู่เหมือนกันบอกว่าเธออ้วนเหมือนคุณแม่ลูกอ่อน
ซ้ำบางรายยังบูลลี่เธอต่อบอกว่าไม่ใช่เป็นคุณแม่ลูกอ่อนนะพลอยเป็นคุณแม่ลูกอืด
วันนั้นด้วยชุดมันเป็นชุดหลวมพองด้วยนะคะและที่สำคัญเธอยอมรับนะคะว่าเธอเนี่ยน้ำหนักขึ้น
จริงค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้องเองมีการทานยารักษาโรคซึมเศร้าซึ่งตอนนี้สุขภาพดีขึ้น

ช่วงหนึ่งที่แบบช่วงแบบแรกอะไรอย่างนี้
แล้วก็พอลดพอเราแบบเริ่มแฮปปี้อะไรอย่างนี้
คือหนูก็ถามหมอนะคะว่าบอกว่า
หมอคะแบบกินอะไรก็อร่อยไปหมดเลยค่ะ

แม่บ้านยังบอกว่าชิปทาชิปเหมือน

น้ำหนักมันก็มีขึ้นแล้วก็มีลงอะเนาะ

เพราะว่าเราก็เราก็อวบ

แล้วตอบคำถามได้อารมณ์ดีมากนะคุณผู้ชม
แต่ว่าเราเองเห็นเขาอารมณ์ดีแบบนี้
ก็ไม่ใช่ว่าจะไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้ตลอดนะ

ส่วนเรื่องที่หลายคนลุ้นให้ชิปปี้รักกับเฮียบอยปกรณ์เนี่ย
เป็นเพราะว่าวันก่อนเห็นโพสต์ภาพกอดแขน
แล้วก็เขียนแคปชั่นสุดอ้อนว่าอยากเปิดตัวแฟนมั่งอะ
เออแต่ไม่มีเลยก็เปิดตัวพ่อไปก่อนละกัน
ชิปปี้ก็บอกว่าลองให้ลุ้นต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
หนุ่มสองคนที่เคยคุยเลิกคุยไปเด็ดขาดแล้วค่ะ

ก็เสียงนี้เลยค่ะ

คือชิปอะอย่างพี่ทุกคนเชียร์อะไรอย่างนี้
คือเราถ้าเรามองตัวเองเป็นแบบคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง
เราก็มองว่าเออก็น่ารักดีแต่ด้วยความที่เราเป็นตัวเอง
ก็มันไม่ได้มีโมเมนต์ที่แบบ

เราแค่แบบเออเล่นเล่นแซวไปอย่างนั้นแหละตามภาษาคนโสดอะ อืมเล่นเล่นแซวแซวเล่นไปเล่นมาสักวันหนึ่งนะชิปปี้จะเป็นจริงนะจ๊ะ ใช่
แล้วค่ะคู่นี้เขาลุ้นว่าจะเป็น